ตำรวจสอนอหัวหมากกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหา

ข่มขืนกระทำชำราวในสถานบันเทิงร้างที่ย่านรำคำแหง
หลังจากที่แม่ได้เข้าแจ้งความเอาไว้

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่สถานบันเทิงร้าง
ภายในซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ดทับสี่

หลังแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
พาลูกสาวเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสนหัวหมาก
ว่าลูกสาวของเธอถูกชายชื่อบังนัดอายุประมาณสี่สิบปี
ล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราวที่บริเวณนี้
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของเมื่อวาน
คุณผู้ชมคะและจุดนี้นะคะก็คือบริเวณบ้านร้างนะคะสองชั้นค่ะ
ที่คนร้ายนั้นได้พาเด็กหญิงนะคะมากระทำชำราวที่บริเวณนี้

ซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
พบว่าบริเวณนี้นั้นห่างจากหน้าปากซอยค่ะ

ซึ่งหากคนร้ายนั้นพาเด็กหญิงเข้ามากระทำชำราวจริงนะคะ
แม้ว่าเด็กหญิงจะร้องไห้อย่างสุดเสียงนะคะ

แล้วก็เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ
จากการตรวจสอบโดยรอบและบริเวณด้านใน

เครื่องครัวเก่าหมอนที่นอน

โดยมีข้อมูลจากแม่เด็กบอกว่า
คนร้ายได้พาเด็กหญิงขึ้นไปกระทำชำราว

พาเด็กหญิงเข้ามาข่มขืน

ท้ายซอยรามคำแหงซึ่งเป็นจุดที่คาดว่า

โดยห้องของคนร้ายอยู่บริเวณชั้นห้า
พบที่นอนและหมอนสภาพเก่าวางอยู่

เสื้อผ้าอุปกรณ์เสพยาเสพติด
และชุดชั้นในจำนวนมากวางเกลื่อนกลาด

คนร้ายมักขึ้นมามั่วสุมเสพยาเสพติด

แต่คืนเกิดเหตุกลับไม่พบความผิดปกติใด
และไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา
ได้พบเห็นคนร้ายออกจากอาคารนี้ไป

คนร้ายได้โทรศัพท์มาชักชวนจริง
เหตุการณ์ในครั้งนี้จากการสืบสวนพบว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นคนรู้จักกับพ่อแม่

ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองที่ไว้ใจบุคคลใกล้ตัว

โดยขณะนี้พันธ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์

โดยพบว่าหลบหนีอยู่ในพื้นที่บึงกลุ่ม

และไม่เกิดขึ้นอีกในสังคม